ตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าไปดูทางเฟซบุ๊กโลกโซเชียลต่างๆเนี่ย
ก็จะมีการโพสต์ภาพนะคะโดยเฉพาะเพจหมออะไรพวกนี้ด้วย

เบียดเสียดกันจนเกิดดราม่าถึงขั้นที่ว่า

แล้วไปรวมตัวกันมากขนาดนี้จะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ในการระบาดหรือไม่

บรรยากาศในภาพอย่างที่เห็นค่ะ

ประชาชนเห็นภาพแล้วก็แสดงความเห็นกันเลยค่ะกลัวจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่จากการไปรอฉีดวัคซีนนี่แหละ
อยากให้หน่วยงานที่ดูแลจัดระเบียบให้ดีกว่านี้นะคะ
ซึ่งในเวลาต่อมาสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเขาก็ออกมาชี้แจงว่า
ตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่าการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดเดอะมอลล์งามวงวานมีคนมารวมตัวกันจำนวนมากนั้น
และอีกประมาณห้าร้อยคนค่ะก็จะแบ่งรอบในการนัดหมายเอาไว้เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นภาพความหนาแน่นในช่วงเช้าเนี่ยเกิดจากผู้ที่นัดหมายทั้งสองส่วน
คือมาไม่ตรงเวลารอบเวลาของตัวเองไงมากันก่อนเวลาก็เลยมาแออัดกันในช่วงแรกค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบได้แก้ไขปรับปรุงให้มีการเว้นระยะห่างและจัดระบบตามในคลิปเนี่ยค่ะ
ขอยืนยันว่าคนที่ได้รับนัดหมายจะได้ฉีดวัคซีนกันทุกคนนะคะ
ที่มีประชาชนอีกจำนวนมากไปรอคิวที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ย
เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า ก็มีคนเป็นห่วงอีกว่าไปรับวัคซีนหรือไปรับเชื้อกันแน่
ทำไมต้องไปแออัดกันแบบนั้นนะคะไม่มีวิธีการรับวัคซีนที่ง่ายกว่านี้หรือ
โพสต์ข้อความและคลิปวิดีโอว่ามีพลเมืองดีแจ้งจับชายคนนึงค่ะ
เป็นคนเอาบัตรคิวมาขายต่อคนที่ยังไม่ได้ตรวจโควิด
ซึ่งพลเมืองดีบอกว่าชายคนนี้เดินมาถามว่าได้บัตรคิวหรือยัง
แล้วถามว่าจะขายบัตรคิวให้เอาไหม
พอถามว่าจะให้ราคาเท่าไหร่เนี่ยคือเขามีการถามด้วยนะว่า
ขายให้เนี่ยจะให้ราคาสักเท่าไหร่แต่พลเมืองดีเขาบอกว่าเขาไม่เอา
เขาไม่ซื้อนะคะและเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการจับล็อกตัวชายคนนี้ไว้
สั่งสอนว่าไม่ให้ทำแบบนี้เอาบัตรคิวมาขายแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
เป็นคลิปบรรยากาศไปดูหน่อยนะคะ
เป็นบรรยากาศคนต่อว่านะคือทุกคนมีความจำเป็นแต่ว่าบางส่วนก็กลายเป็นอย่างนี้
คือมาต่อคิวเอาบัตรคิวมาขายนะคะ ปัญหาที่ประชาชนต้องรอตรวจโควิดเนี่ย คือหลายๆคนเห็นภาพแล้วว่าหลายๆที่ก็ต้องไปต่อคิวเบียดเสียดกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็สั่งการไปยังเหล่าทัพสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าให้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเสนารักษ์หรือเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมจากสถานพยาบาล
ร่วมกับกรุงเทพมหานครและกระทรวงสาธารณสุขกว่าร้อยทีม
เพื่อไปตรวจให้กับประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลแบบไปเคาะประตูบ้านเลย

ถ้าพบผู้ป่วยให้นำส่งโรงพยาบาลสนามทันที
แต่ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็แจกยาฟ้าทลายโจรยาลดไข้
เพื่อลดผู้ป่วยสีเขียวแบ่งเบาสถานภาระของสถานพยาบาล
โดยจะเริ่มปฏิบัติการทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
เพราะตอนนี้ปัญหาก็คือเริ่มมีอาการเนี่ย
ก็ไม่รู้จะไปตรวจที่ไหนหาที่ตรวจไม่ได้
ทีนี้พออาการหนักขึ้นมามันไม่ทันการอืม
พออยากจะไปก็กลัวว่าถ้าสมมุติตัวเองติดเชื้อ
ไปแพร่เชื้อหรือเปล่าหรือถ้าคนไม่ติดเชื้อ
เห็นภาพที่ดูในข่าวเอ๊ะเราจะไปติดเชื้อบริเวณที่เขาตรวจหรือเปล่า
แต่ดิฉันก็สงสัยนะปฏิบัติการไปเคาะประตูบ้านไปตรวจให้เนี่ย
มันจะทำได้กว้างขวางขนาดไหน
ทำได้จริงแค่ไหนลงได้ครบทุกพื้นที่ขนาดไหนนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะเราก็อยากให้ตรวจได้มากที่สุด
จะได้เจอผู้ติดเชื้อนะคะจะได้ป้องกันได้